สำหรับคุณเบิ้ลปทุมราชค่ะ ถือฤกษ์ดีวันนี้นะคะ
เพื่อที่จะทำพิธีบวชอุปสมบทนะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะ
เพื่อทดแทนคุณบิดามารดาในวันพรุ่งนี้นั่นเอง โดยบรรยากาศก็เป็นไปอย่างชื่นมื่นเลยค่ะ
จากคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ญาติพี่น้องของหนุ่มเบิ้ลแล้ว

อันนี้บรรยากาศก็เป็นไปอย่างชื่นมื้นเลยค่ะคุณผู้ชม
หลังจากปลงผมเสร็จแล้วค่ะก็ได้มีพิธีสู่ขวัญนาค

โดยเริ่มแห่รอบหมู่บ้านค่ะซึ่งเป็นบ้านหลังใหม่ของพ่อนาคเบิ้ลด้วยนะ
เพิ่งสร้างแล้วเสร็จเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ
บรรยากาศดูจากภาพก็คงไม่ต้องบอกนะคะว่าบอกเลยว่ามวลซืนโฮเซลขนาดไหนค่ะคุณ
สำหรับพิธีอุปสมบทนะคะแหมลีลาโอ้โหบอกเลย
พิธีอุปสมบทจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ค่ะเวลาเก้านาฬิกาที่วัดผาสุการาม
ซึ่งหนุ่มเบิ้ลค่ะตั้งใจจะศึกษาพระธรรมเป็นเวลาเก้าวัน
ส่วนเรื่องคิวงานนั้นเจ้าตัวเผยว่าได้เคลียร์จนหมดแล้ว
เหลือเพียงงานอีเวนต์อีก สองถึงสาม งานเท่านั้นค่ะ
ซึ่งจะเคลียร์จบก่อนที่จะเข้ากรมทหารรับใช้ชาติ
ในวันที่ สาม พฤศจิกายนนี้ถึกแน่นอนค่ะ

ก็เป็นวัฒนธรรมที่เขาจะมีการปลงผมหน้าก่อนหนึ่งวัน
แล้วก็ทำการกินเลี้ยงอะไรก็ว่ากันไป
ส่วนวันรุ่งขึ้นค่ะก็จะมีพิธีบวชจริงแล้วนะคะ
อยากจะลุ้นจริงเลยว่าใครจะถือหมอน
นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้รอรุ้นกันค่ะ